คุณแม่เนี่ยไปไหว้พระขอพรจากพระสังกระจาย
แต่ระหว่างนั้นลูกชายตัวน้อยเนี่ยพูดอะไรอยากฟัง
เฮ้ย ตอนแรกฟังไม่ค่อยออกว่าน้องพูดอะไร
เพราะพูดเร็วแล้วก็พูดตามภาษาเด็ก

เพราะวลีท้ายอะ พยางค์ท้ายๆอะมาแบบ ชัดเลยอะ เฮ้ยเล่น

เขาว่ากันว่าเด็กเนี่ยเวลาพูดอะไรออกมา
บางทีก็พูดตามที่เขารู้สึกได้สัมผัสได้สื่อได้ว่าอย่างนั้น
ก็แล้วแต่แล้วแต่จะเชื่อน้องเขาหรือเปล่านะคะ
แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่คุณแม่ขอเนี่ย
มันสมหวังตามที่น้องเขาพูดแล้วก็
อย่าลืมมาบูรณะหลังคาให้กับทางวัดด้วยนะคะ
ขออะไรเอาไว้ก็ตามที่ตามที่สัญญาไว้เลย
ถ้าขออะไรเอาไว้ก็ต้องมาทำตามสัญญาถูกไหมล่ะ

คุณใช้คตินี้เหรอคุณเลยขอ ขอทุกที่เลย
ของหมดทุกที่แล้วเราก็อยากจะได้อะไรดี
คุณไม่ได้ขอพรคุณไปขอของเขาอะ
ต้องใบตองอย่าพูดสิทุกวันนี้เข้าวัดไม่ค่อยจะได้

คือไม่ใช่แค่วัดของพระอาจารย์แป๊ะนะวัดอื่นก็จะไม่ให้ผมเข้า

รองเท้าหาย ขันก็เอากลับมาด้วย

คือถ้าเจาะรูไว้ผมก็ไปเอามาสองใบซ้อนกันก็ใช้ได้ต่อ มีเทคนิค
เออเอาไปวัดแห่งนี้ก็ไปได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก